สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณชนะ

คุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าว

สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะ

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทางภาครัฐเขาช่วยเหลืออยู่ก็คือเรื่องของมาตรการต่าง

ใช่ค่ะก็คือเรื่องของมาตรการในการไปซื้อของในห้าง
ช่วงที่ผ่านมาสิบสี่วันแรกเนี่ยนะคะ

ก็จะไม่สามารถซื้ออาหารการกินได้
นั่งทานก็ไม่ได้สั่งอาหารในร้านก็ไม่ได้

คือสามารถซื้ออาหารที่ห้างได้แล้ว

ต่อให้คุณไปยืนอยู่หน้าร้านแล้วก็ตาม
แล้วไปสั่งขอกลับบ้านก็ไม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเอารายละเอียดมาเล่าสู่กันฟังค่ะ อะมาชี้แจงกันให้หน่อย

ว่าราชการกรุงเทพมหานครออกประกาศ
สั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว

ต่อประชาชนทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม

ควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด
ที่พูดถึงนี่คือเรื่องของการผ่อนคลายให้ร้านอาหารตามห้างสรรพสินค้า
เฉพาะการสั่งอาหารหรือเครื่องดื่ม
คือห้ามผู้ประกอบการห้ามร้านค้าขายให้แก่ผู้บริโภคโดยตรง
คือก็เป็นการป้องกันแล้วก็ไม่ให้ผู้คนทั่วไปเข้าไปซื้อของในห้าง
ซึ่งข้อบังคับตรงนี้นะคะก็มีผลตั้งแต่วันนี้แหละสาม
สิงหาคมไปจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมหรือจนกว่าจะเปลี่ยนแปลง
โดยทางห้างสรรพสินค้าเองนะคะก็ต้องทำระบบคัดกรอง
และตรวจสอบการลงทะเบียนผู้ขนส่งอาหารก่อนที่จะเข้าภายในอาคารด้วย จัดลำดับคิวกำหนดพื้นที่ให้มีการนั่งรอเฉพาะมีบริเวณพักคอยแบบนี้ค่ะ แล้วก็เว้นระยะห่างให้เหมาะสมด้วย อืมครับ
ก็ทีมข่าวของเรานะครับลงพื้นที่สำรวจยังห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
พบว่ามีร้านอาหารทั้งหมดก็๑๒๐ร้านนะครับแต่ว่าสามารถกลับมาเปิดได้ก่อนเพียงแค่เจ็ดสิบสองร้านเท่านั้น
เพื่อเปิดขายอาหารและเครื่องดื่มในเวลาสิบโมงเช้า
คนเนี่ยฮะรอมาหลายวันแต่ก็ต้องทำใจหน่อยนะฮะ
อาจจะใช้เวลานานหน่อยในการรออาหารเพราะว่าเขาไม่ให้เข้าไปนั่งรอกันเยอะ
แล้วคนสั่งก็เยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาหน่อยในการที่จะรับอาหารมานะครับ
ที่ชนบุรี ที่จังหวัดชนบุรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเขามีคำสั่งให้ร้านอาหารเปิดขายได้ถึงเวลาสองทุ่มนะ
อ่าก็ถือว่าเป็นพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มก็คือเข้มงวดนะคะ
ส่วนที่โคราชกันบ้างร้านอาหารหรือร้านเครื่องดื่มในห้างเนี่ยก็เปิดถึงสองทุ่มเหมือนกัน
ร้านสะดวกซื้อตลาดสดเปิดถึงสองทุ่ม
โรงเรียนสถาบันการศึกษาทุกประเภทให้จัดการเรียนการสอนนะคะ
งดกิจกรรมการรวมกลุ่มห้าคนขึ้นไป
มีผลบังคับใช้วันนี้นะคะก็ดูรายละเอียดของแต่ละจังหวัดอีกทีนึง
เพราะว่าอาจจะมีมาตรการบางอย่างที่ควบคุมเฉพาะพื้นที่ก็ได้
บอกตรงก็ยังเห็นใจอยู่นะสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าต่างนะครับมันก็ลำบากอยู่เหมือนกันแหละ
แต่ว่าเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตไปเนอะ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ยในช่วงนี้มันก็หนักหนาสาหัสอยู่นะครับ
หลายพื้นที่ถูกจัดให้เป็นพื้นที่ที่เป็นจังหวัดสีแดงเข้ม
ตรงนี้เกิดคำถามว่าเออแล้วจะเดินทางเข้าออกจังหวัดด้วยรถโดยสารสาธารณะเป็นไปได้ไหม

เรื่องนี้นะครับทางบขศเขาออกมาชี้แจงแล้วล่ะครับ
เมื่อวานนะครับคุณผู้ชมครับก็คือกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขสนะครับ
ออกมาประกาศนโยบายของทางบขศให้มีความสอดคล้องกับมาตรการของทางภาครัฐ
ที่เกี่ยวข้องกับการลดการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้าในพื้นที่สีแดงเข้มนะ
ที่ขยายเวลาในการบังคับใช้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ระบุแบบนี้นะคุณชิสาว่าทางภาครัฐเนี่ย

ต้องการลดและจำกัดการเคลื่อนย้ายการเดินทางเพื่ออะไร
ควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
พูดง่ายจำกัดการเดินทางให้น้อยที่สุด

ใช่แล้วค่ะก็คือไม่อยากจะให้การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ไปหลายพื้นที่
ก็เลยประกาศหยุดการเดินรถเส้นทางภาคเหนือ

ภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ชั่วคราว
ตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
แบบนี้คำถามเกิดสำหรับคนที่ต้องการจะใช้บริการบขส.
แล้วเขาซื้อตัวไปแล้ว จองไปแล้วทำไงอันนั้นสิ

ท่านไหนนะครับถ้าทำการจองตัวล่วงหน้าไปแล้ว
ทางบขศเขาเปิดโอกาสให้สามารถติดต่อขอคืนตัวได้
หรือจะเลื่อนระยะเวลาในการเดินทางออกไป

แต่สำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการจองตัว
อันนี้จะขอคืนเงินไม่ได้นะ
แต่สามารถขอเลื่อนเวลาในการเดินทางได้ครับ
มาตรการนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ความร่วมมือกับภาครัฐ
ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ
ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนต่างจังหวัด
ก็เดินทางแบบนี้อยู่บ่อย
ไม่ว่าจะเป็นขับไปเองนั่งเครื่องบิน

ใช้วีดีโอคอลคุยกันไปก่อนแล้วกัน
ให้สถานการณ์ดีขึ้นก็ค่อยจะได้กลับไปพบกันนะคะ

งานนี้สาวอย่างเรามีภาวะค่ะ
เมื่อมีหนุ่มโรคจิตไล่ขย่ำหน้าอกสาวแบบ

ช่วงหน้ากลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

เลือกดูวันเวลา
นี่มันก็ยังเพิ่งต้นเดือนเองอะเนาะ

แต่บางคนบอกว่ายังไม่หายเจ็บปวด

ตอนนี้เจ็บทั้งร่างแล้วค่ะคุณ
แต่จะบอกแบบนี้
นักรบหลายคนเขาก็เตรียมตัวแล้วล่ะ

ถูกต้องแล้วเพราะว่าแม่น้ำหนึ่งออกมาชูทงรบ
บอกว่าเราต้องสู้เราต้องสู้
แล้วมีเผยมีแง้มบอกแล้วนะว่าเราจะสู้ด้วยอะไรกันดี
เอาไปดูกันหน่อยสำหรับสายเสี่ยงโชคนะคะ
หลังจากผ่านพ้นวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลไปไม่นาน
แม่น้ำหนึ่งนางสาวพิรดาธนโชจินดากว่าไลฟ์เฟซบุ๊กอีกแล้ว
คือบอกแนวทางเลยเอาอย่างนี้ละกันบอกให้
กับแฟนคลับที่เป็นแฟนติดตามเพจของเขา
คือแฟนคลับเขาก็นั่งดูนะดูกันเยอะ
การวิเคราะห์วิเคราะห์ของเธอเนี่ยวิเคราะห์อะไร
วิเคราะห์ผลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ทั้งรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัว
เอาตั้งแต่งวดสิบเจ็ดมกราคม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือต้นปีอะ ต้นปีเลยค่ะ
ยาวมาจนถึงงวดหนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้

รวมแล้วสิบสี่งวด ปรากฏว่า
เขาบอกว่าเกือบทุกงวดเจ็ดนำเก้าตาม
เอ้าหรือไม่ก็เก้านำเจ็ดตามหรือไม่ก็สลับกันอยู่อย่างนี้

ค่ะ เท่านั้นไม่พอ
แม่น้ำหนึ่งยังเขียนเป็นแนวทางเลยนะ

นี่ค่ะคุณชิสา ตามนั้นแหละ

คน

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอ้โหให้ดู ภายในสิบวิเท่านั้น สิบวิเองเหรอ
คือแม่น้ำหนึ่งสลับด้านสิ

กล้องเขาเป็นแบบที่แบบมันสะท้อนอะ

เพราะว่าแม่น้ำหนึ่งเคยประกาศว่าจะไม่จุดทูปเสียงไง

เออแต่คนดูไลฟ์เยอะมาก

เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมข่าวพวกนี้

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ

ใครอยากให้จุดกดแปดเออเอาว่ากันไป

กันฟังเพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อที่อยู่กับบ้านเรากันมานาน
ก็ไม่ได้อยากจะให้งมงายกันมากนัก
เอาแต่ว่าเสี่ยงแต่พอดีแล้วกันแล้วก็เสี่ยงให้ถูกต้องตามกฎหมายกันด้วยนะคะ
เอาคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องราวของคนที่เขาโชคดีกันบ้างดีกว่า ดีเลย

ถูกรางวัลที่สี่จำนวนสามใบ

เป็นแสนเป็นแสน ไปดูกันหน่อยซิว่าเคล็ดลับในความโชคดีของเธอทำยังไงฮะ ว้าย
ผู้โชคดีรายนี้นะครับคุณพี่ชวนพิษวังขุนพรม
เป็นชาวอำเภอจุลาพรจังหวัดนครศรีธรรมราช
อาชีพเนี่ยก็รับเหมาตัดโค้นไม้ยางพารา
เดินทางมาที่นี่เลยฮะธนาคารเพื่อการเกษตรธกสสาขาทุ่งใหญ่
มากับสามี เขามาติดต่อขอขึ้นเงินรางวัลกับทางธนาคาร

ใช่ครับคุณพี่ชวนพิษแกเป็นผู้โชคดี
ถูกรางวัลที่สี่จำนวนสามใบ

รับเงินรางวัลไปแสนสองหมื่น
นี่กว่าจะได้มาแบบนี้พี่เขาบอกฝันนะ
ฝันเห็นเพื่อนผู้หญิงสมัยชั้นประถมที่เสียชีวิตไปแล้ว
เพื่อนกลับมาหาในฝันแล้วบอกว่าให้ไปซื้อหก๑
ตื่นมาเนี่ยนะไปหาเลยค่ะ
ปรากฏว่าที่แผงสลากเนี่ยมีเลขหนึ่ง

แม้จะไม่ตรงเป๊ะนะแต่มันก็มีอะ

สุดท้ายถูกรางวัลที่สี่ค่ะ
เธอเลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินส่วนนี้ไปทำบุญให้กับมูลนิธิ

โอ้ยห้าหนึ่ง
ดีนะจดทัน เออ เป็นเป็นผันพลื้นี่ โอ้นะ ค่ะ

พอวันที่ออกรางวัลมาปั๊บ
เขาโทรไปเลยนะวีดีโอคอร์ให้เห็นหน้ากันเลย
ก็คือคุณพี่ชวนพิษ นี่แหละครับ
โทรไปบอกลูกค้าว่าถูกรางวัล
โอ้โห จริง นี่สุดยอดแม่ค้า ซื่อสัตย์
สุดยอดพอรู้ว่าลูกค้าถูก

เขาโชคดีนะคนโชคดี

รางวัลไม่เป็นไรขอเป็นคนที่ถูกใจก็พอแล้ว
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าดูกับเราเพลินสนุกสนานก็ส่งไลน์มาคุยกันได้
เราจะได้อ่านข้อความกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะไปช่วยดูคลิปนี้หน่อยดีกว่า
แต่ถ้าคนใจไม่แข็งพออันนี้แนะนำว่าให้ตั้งสติให้ดีแล้วกัน
เพราะว่ามันก็หลอนอยู่เหมือนกันมีหนุ่มคนหนึ่งเขาไปนั่งชิวจิบกาแฟอยู่ริมน้ำ

โอ้ยเอางี้เลยเหรอ

คือหนุ่มคนนี้เขานั่งชิวอยู่ริมแม่น้ำไงเอ๊ะมองไปอะไรลอยมา
ตุ้มต่อมลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องแบบนี้เอ้านี่มันเหมือนร่างคนแต่มาในแนวตั้ง
ดีไม่ใช่คนอะโล่งอกไปหนึ่งเปราะ
เป็นกุมารลักษณะเหมือนกุมารแต่ลอยมาแบบเนี้ยเขาแคปชั่นเลยบอกโอ้โห
พวกคุณเห็นเหมือนกับที่ผมเห็นไหม อะ เห็นเหมือนกันเลยครับ บี หนึ่ง
อ้าวคุณไม่ได้ถามบีสองเหรอ ดิฉันตกใจอยู่ดิฉันกำลังหลอนอยู่
นี่คือเวลาหันมานี่ก็รู้สึกเหมือนโดนสบตาจริงนะคุณชิสา
นั่นแหละคุณ นี่แหละฮะเห็นแบบนี้แล้วถ้าผมเป็นกุมารนี่นะ
ผมคงนึกในใจ ยัง ยัง ยังไม่มาช่วยขึ้นจากน้ำอีก ว่า ยัง ยังอะไรอะ
โอ้ ไปยังไงมายังไงเป็นแบบนี้คะ คือพอคลิปเนี้ยถูกโพสต์ลงไปในโลกโซเชียลนะคุณชิสา
ชาวเน็ตเขามาดูแล้วก็แสดงความเห็นจำนวนมาก บอกว่าอะไรรู้ไหม มันเหมือนว่า
น้องกุมารพยายามส่งสายตาให้มาช่วย ช่วยหนูหน่อยหนูหนาว อุ้ยลอยอยู่ในน้ำนานแล้ว
ยังยังไม่เอาขึ้นไปอีกเนี่ยมือไม้เหี่ยวมาแล้ว โอ้ยลอยจนตัวจะอืดอยู่แล้วนะ
มัวแต่ถ่ายอยู่นั่นน่ะเออเนี่ยชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็นกันอืม
แต่บางคนก็บอกว่าท่าลอยของน้องกุมารเนี่ยแบบมันก็น่าหลอนจริง
มาแนวตั้งแบบเนี้ย เออขึ้นขึ้นลงลงก็ตามกระแสน้ำแหละคุณผู้ชม ใช่
นะแต่ก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นหุ่นกุมารที่มีฐานที่เหมือนถ่วงน้ำหนักอยู่ไหมอะ
นะคะให้มันลอยได้อะค่ะก็เลยโผล่มาแค่บริเวณท่อนบนของหุ่น
แต่ก็ลอยไปแล้วอะคุณ ลอยไปแล้วอะเออแล้วก็ลอยไปเลย
บอกพี่กัดหน่อยแล้วกันเผื่อใครไปเห็นจะได้ไม่ตกอกตกใจนะ
บอกว่าอยู่แถวร้านคาเฟ่ริมน้ำแห่งหนึ่งที่สุราษฎร์ธานีนะ
เห็นแบบนี้แล้วก็ตกอกตกใจดีนะมากลางวันอะ อุ้ยถ้ากลางคืน
ใช่ไหมเรา แล้วไฟสลัวสลัวนิดนึงอยู่ใต้สะพานโอ้ย
ขนลุกขนลุกคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องราวที่ฝากเตือนภัยกันเกี่ยวกับเรื่องของพิษภัยยาเสพติด
โอ้ต้องเตือนเลยค่ะ โอ้ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรหรือว่า
อยู่ในสมณะแบบไหนนะครับอย่างเช่นที่นี่นะฮะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
นี่ต้องจับศึกครับคุณผู้ชมครับ

นี่ครับเป็นภาพข้าวของนะครับคุณผู้ชมเห็นไหม
บาทพระแล้วก็พระพุทธรูป

เนี่ยฮะที่บริเวณสาราวัด บ้านปอพาน
ตำบลปอพานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ตำรวจสภเมืองร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ชุดสืบสวนสุรศรีรุดไปตรวจสอบ
และชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้น

นี่ ท่านก็บอกเลยนะว่า
ผู้ที่ก่อเหตุให้เกิดข้าวของเสียหายแบบนี้
น่าจะเป็นหลวงพี่ธนศักดิ์ปานขวัญอายุ

พอรู้แบบนี้ก็เลยออกตามหานะคะ

หลวงพี่ธนศักดิ์นอนอย่างสบายใจ
อยู่บนสาราอีกหลังนึง ก็เลยเอาล่ะเชิญตัวมาคุยกันหน่อยสิ
เชิญตัวมาที่ห้องพักที่สาราที่เกิดเหตุแล้วก็มาตรวจสอบดูภายในห้องพัก
แล้วเห็นอะไรคะ อุปกรณ์เสพยาบ้า ยาบ้าอีกแปดเม็ดซุกซ่อนอยู่ในขวดลูกอม
ก็สอบสวนไปสอบสวนมาก็ให้การรับสารภาพว่า
ยาบ้าและอุปกรณ์พวกนี้เป็นของตัวเองโดยมีวัยรุ่นในหมู่บ้านนั่นแหละมาขายเอาให้
พ่อค้าให้เอาก็ซื้อไว้แล้วก็เสพเป็นประจำแบบนี้
ฟังเสียงเจ้าตัวกันเลยค่ะ น้องดี เสียบยกวงอยู่บ้านนี่ ผมเนี่ยเดี๋ยวเดียวเนี่ย คุยว่าผม คนเดียว อันนี้คืออย่างนี่ยอมยอมรับบ่ ของเจ้าของบ่ ผู้ใดเอามาให้ หือซื้อมาเท่าไหร่ สิบ ซื้อมาในเท่าไหร่ นั่นแหละ หนึ่งร้อยสิบครับ นั่นแหละแปดสิบบาท อ๋อเนี่ยครับ
แต่ไม่มีหลักฐานเอาผิดกับใครจนมาเกิดเหตุซ้ำในลักษณะเดิม
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุคนเดิมนั่นแหละ
ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้เข้าตรวจสอบนะครับแล้วก็สามารถยึดตรวจยาบ้าภายในกุฏิเอาไว้ได้
นะครับก็จะนำตัวพระ

แล้วก็จะควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ

ค่ะก็ผิดนะอาบัติทางพระด้วย
แล้วก็ผิดกฎหมายเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วย
คุณผู้ชมภัยสังคมมันมีเยอะแยะ

ภัยที่เป็นผู้คนที่ไม่ปรารถนาดีก็มีอีก

ไปไหนมาไหนเนี่ยต้องระวังตัวให้มาก

ไปซื้อกาแฟอยู่หน้าห้างสรรพสินค้าอยู่ดีเนี่ยนะ
มีผู้ชายแปลกหน้าที่ไหนมาก็ไม่รู้คุณคุณชนะ

ผู้หญิงคนนี้เธอทำยังไงไปดูกันหน่อยค่ะ
บ้าหรือเปล่า ไปดู อะไร มาดูเรื่องอะไร ดูเขานะครับ ดูกับคนเขานะ ดูทำไม พี่เห็นหนูทำอะไรไหม เออหนูโดนมันรู้ใจของทำแต่มันจับนม อยู่ดีๆ

เห็นไหมเห็นว่าหนูเดินมาของหนูดีๆพี่เห็นไหมมันจะ
ดูจากคลิปนะคุณผู้ชม เรายังไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะ ครับ
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เธอโมโหมากจริงจริงมันจะไม่โมโหได้ยังไงอะ
ใครจะให้มาจับหน้าอกกันได้ง่ายถูกไหมมันไม่ใช่เรื่อง
แต่ว่าเธอโดนผู้ชายเสื้อเหลืองนี่แหละพยายามไล่จับหน้าอกเธอถึงห้ารอบ
ผู้หญิงในคลิปนะครับเขาให้รายละเอียดเพิ่มเติมกับทีมข่าวของเรานะว่า
วันเกิดเหตุเธอไปซื้อกาแฟหน้าห้างตรงเนี้ยส่วน แม่น่ะนั่งรอในรถ อะไร
ขณะเธอเดินกลับมาที่รถผู้ชายคนนั้นในชุดสีเหลืองเนี่ยแหละ
ตามคลิปเลยนะเดินมาประชิดตัวเธอแล้วกระโจนใส่เอื้อมมือทั้งสองข้างจะมาขยำหน้าอกเธอ
เธอตกใจเลยตะโกนด่าออกไปทำนองว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ทำไม
แต่จริงเธอพูดมากกว่านี้นะ พูดเหมือนที่เราได้ยินในคลิปประมาณนั้นนะคะ
แล้วเธอก็พยายามวิ่งหนีแต่ผู้ชายคนนี้ยังวิ่งตาม
แล้วพยายามจะจับหน้าอกเธออีกหลายครั้ง จนเธอน่ะต้องตะโกนให้พี่รปภมาช่วยเหลือ
ก่อนที่รอปภจะเข้ามาควบคุมสถานการณ์แล้วก็เรียกตำรวจสนบางชันมารับตัวผู้ชายคนนี้ไป
เนี่ยผู้หญิงที่เสียหายเขาบอกอีกนะคะว่าเท่าที่ไปสอบถามพี่วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นเนี่ย
ทุกคนจำได้ว่าผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้เคยก่อเหตุไล่จับหน้าอกผู้หญิงมาแล้วหลายครั้งค่ะ
ในร้านสะดวกซื้อในห้างสรรพสินค้าเพราะคาดว่าน่าจะมีอาการป่วยทางจิต
ตอนนี้ทางตำรวจสนบางชันก็นำตัวผู้ชายคนนี้ส่งไปที่บ้านก่อน
แล้วก็กำชับให้ดูแลผู้ชายคนนี้ให้ดีนะอย่าปล่อยให้ออกมาเพ่นพ่านหรือว่าก่อความรำคาญตกใจเนี่ยให้กับคนอื่นอีก
ถ้าสมมุตินะอันนี้ผมก็ไม่ได้กล่าวหากันนะถ้าสมมุติว่ามีอาการทางจิตอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะกินยาให้ครบนะตามที่หมอสั่งพบหมอให้หาย
เพราะว่าเรื่องของจิตประสาทมันเป็นเรื่องของการรักษาในระยะยาว
เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วตัวของผู้ป่วยเองอาจจะเดือดร้อนด้วย
แล้วก็ผู้อื่นเองก็ระแวงไปด้วย
นะคะฝากกันเอาไว้ค่ะ
มาดูเรื่องราวของการมอบของขวัญให้แม่ยายหน่อยค่ะ

เขาเรียกว่าทำคะแนน เออนิดนึง

มิติใหม่ของการมัดใจแม่ยายจะเป็นอย่างไร
วันนี้นะคะมีมาให้ดูพอหอมปากหอมคอ
ลองไปดูตัวอย่างนี้ก่อนว่าจะเอาไปใช้ดีหรือเปล่าคะ
โอ้ เย้ในที่สุดแม่ยายก็กวาดเงินรางวัลไป
พันแปดร้อย บา ท โอ้ โหแหมมันเล่นเกมโชว์เลยนะ
อะไรอย่างนั้นเลยคุณชนะเห็นไหมเขามีจับเวลา

แล้วก็ปิดตาแม่ยายให้แม่ยายเนี่ยตักตักเงินตักเงินในอ่าง ในบ่อในอะไรเนี่ย
เขาเรียกสระน้ำสระน้ำเด็ก บ่อลมอะไรอย่างเงี้ย เล็ก
แต่ตักตรงนี้ตักได้ตักเท่าไหร่ก็ตักเลย
ตามเวลาที่กำหนดเลยค่ะแม่แม่เอาเลยค่ะแม่คะแม่คะตักให้ได้เลย
ใครก็เชียร์กันสุดฤทธิ์ในนั้นก็จะมีหลายใบใช่ไหม
ใบสีแดงใบสีเขียวแล้วแต่ว่าแม่จะตาดีได้หรือเปล่า
แต่แม่ก็มองไม่เห็นอยู่ดีเป็นเรื่องของการวัดดวงล้วนนะคะ

นี่
ก็ดีนะคุณชนะเป็นสีสันคือบางทีเนี่ยจะมอบเงินให้มันก็อาจจะเฉยไปแล้ว

แต่ว่ายังไงพ่อแม่ก็ปลื้มใจแหละที่ลูกคิดถึงถูกไหมคะ
แต่ลองเปลี่ยนเป็นวิธีแบบให้เล่นเกมโชว์หน่อยไหม
แต่ช่วงนี้อาจจะต้องเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะ
จะใช้วิธีการโอนแบบที่คุณชนะชอบโอน
ก็สะดวกดีใช่ไหมวิธีการโอนโอนไวต้องไว้ใจพี่

คุณผู้ชมฮะเรื่องของเรื่องนะบางทีเนี่ย

แต่ว่าพอข้ามหน้าฝนไปเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวมันก็ แหม โอ้โฮ
ใช่ไหมมันแห้งแรงอะนะ
เนี่ยมันมีเรื่องราวของการที่จะต้องทำยังไงกันดีนะ
ให้น้ำมันเข้าสู่นาให้แบบเต็มที่
พืชพันธุ์จะได้ออกผลดีอย่างเช่นนาข้าว

ที่รักไม่รักเขาแล้ว รั

หน้าน้อยมันขาดน้ำหล่อนี้ก็จะเป็นยังไง
มันขาดน้ำหล่อเลี้ยงมันจะเป็นยังไง

ก็นาน้อยไง นา

เพราะฉะนั้นต้องปล่อยปล่อยน้ำเข้าสู่นา

พืชไร่ข้าวนาก็จะได้อุดมสมบูรณ์มีเขียวขจี
ถ้ายังไม่รู้ว่า เอ๊ะนามันแห้งแล้วน้องจะอยู่ไม่ได้
หมายความว่าอย่างไรไปเปิดเพลงปล่อยน้ำสู่นาน้อง
ของ ที่เรา เออนั่นแหละเพลงอะไรก็ไม่รู้ล่ะ แต่เป็นการ ปล่อยน้ำให้นานของน้องปล่อยน้ำเข้านา นั่นแหละเพลงเขาดังนะ
อะไรประมาณเนี้ย ไปเปิดเพลงนั้นเลย คุณ จะเข้าใจ เอง
ใช่ไหมก็ถือว่าเป็นเพลงที่เรียกว่าสื่อความหมายได้น่ารักดีเป็นการเปรียบเปลย

แล้วคุณจะเข้าใจเรื่องราวนี้ ก็เป็นธรรมดาชีวิตคู่มันก็ต้องเติมเต็มให้กันและกัน นะ ใช่ไหม
เติมแบบไหนก็แล้วแต่ถนัดอย่างคุณชนะเขาถนัดเติมเงิน
เป็นสายเติม อยู่ด้วยระบบเติมเงิน
คุณผู้ชมค่ะยังไม่หมดหรอกนะเรื่องของคู่
คุณภรรยาเนี่ยสิ่งที่เขาอยากได้ก็คือความรักความซื่อสัตว์จากคุณสามี
คุณชนะแต่ลองไปฟังเสียงของคุณสามีดูบ้างไหมคะ
ว่าเขาอยากจะขออะไรจากคุณภรรยาบ้างค่ะ
มันก็มันก็ถูกแล้วนี่ ไหนบอกว่าขอแค่ความซื่อสัตย์ ทำไม
ขอแต่ตังค์ขอแต่ตังค์
มันคนละอย่างกันค่ะคุณชนะ ขอตังค์เนี่ยขอได้เป็นกิจวัตร
ประจำวันความซื่อสัตว์เนี่ย
ให้เป็นอย่างนั้นตลอดไป เพราะฉะนั้นถ้าจะขอทั้งความซื่อสัตว์

สามีค่ะคุณโปรดเข้าใจคุณภรรยา เอาไป
เอาไปให้หมดมีเท่าไหร่เอาไปให้หมดเลย
พอใจแล้วสินะ พอใจค่ะ

ไม่ใช่แค่สามีต้องให้ภรรยาภรรยาก็ต้องซื่อสัตย์ด้วยแล้ว
เป็นคู่กันยุคนี้สมัยนี้มันต้องให้ซึ่งกันและกัน

ไม่ใช่บอกใครฟังเข้าใจก่อน

ไม่ใช่ว่าผู้ชายต้องเปย์อย่างเดียว ใช่เออ

แล้วยิ่งอยู่ด้วยกันก็ร่วมด้วยช่วยกัน

ในการดูแลบริหารจัดการภายในบ้าน

บางบ้านอาจจะร่วมด้วยช่วยกัน
ยังไงก็ขอให้ปรองดองสามัคคีกันนะคะ

เขาบอกว่ามีเรื่องที่จะต้องเคลียร์

เออ นับวันแม่ยิ่งเหิมเกิมใหญ่แล้ว
ต้องพูดกับแม่

ในฐานะที่เป็นผัว เป็นเมียกูเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ย ทำไม
เวลามีปัญหาอะไรกันอย่าขึ้นเสียงกูสิ
แล้วจะทำไม ตกใจอะตกใจอะ
เออทำไม มันจะทำไมขึ้นเสียงแล้วทำไม
ไปเคลียร์เลยพ่องั้นพ่อไปเคลียร์
พ่อมาถึงที่แม่นั่งอยู่เลย
ต่อไปนะบอกไว้เลยนะอย่าขึ้นเสียงอีก

ผู้ชายอาจจะเป็นช้างเท้าหน้าแต่จงจำและลำ
ลึกเอาไว้เสมอว่าเมียคือช้างแมมมอสครับ โอ้ยใหญ่กว่าแล้วค่ะ เออแต่ว่าบ้านนี้น่ารักจำได้ไหมถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟนรายการคู่กัดสะบัดข่าวเรามีคลิปของบ้าน
นี้ตอนที่คุณพ่อเขาดูทะเบียนสมรส แบบนั้นไปแล้วก็น่ารักดีขอบคุณคลิปน่ารักที่ทำให้เราได้ยิ้มไปด้วยด้วย
ไปดูเหตุการณ์ไม่คาดฝันกันบ้างคุณผู้ชม

เพราะว่ามีภรรยาเนี่ยไปโป๊ะ
เจอสามีพาสาวไปฉีดวัคซีน

เรื่องของเรื่องจะไม่ให้โมโหได้ยังไงอะก่อนเกิดเหตุเนี่ยฝ่ายภรรยา ชวนสามีแล้ว อืม
เธอไปฉีดวัคซีนเป็นเพื่อนหน่อย
แต่สามีบอกภรรยาไปว่าไม่วันนี้ฉันไม่ว่าง

สรุปเมียภรรยาน่ะก็เลยไปฉีดวัคซีนกับเพื่อนแทน
แต่พอไปถึงศูนย์ที่เขาฉีดวัคซีน

ดันไปเจอสามีควงผู้หญิงคนอื่นมาทำการฉีดวัคซีน
เนี่ยค่ะก็เลยมีการโยนเก้าองเก้าอี้กันทะเลาะกันโกลาหลวุ่นวายแบบนี้

ไม่ได้ตายด้วยโควิดจะตายด้วยภรรยานี่แหละ
ก็นี่แหละไงไปโกหกภรรยาเขาอะก็บอกว่า
บ้านบ้านไหนภรรยาก็ต้องเป็นใหญ่

นั่นแหละถูกต้องเลยไม่งั้นจะเป็นแบบเนี้ย โล่งอกไปที่ไม่ใช่บ้านเรา ที่ไม่ใช่ประเทศไทย
ใช่ครับเอาไปเกิดที่ฟิลิปปินส์นะนะ
มาดูเรื่องฟืนไฟในบ้านหน่อยคุณผู้ชมเป็นภัยใกล้ตัวจริงนะคะ
ยิ่งถ้าเป็นไฟจากพวกแก๊สหุงต้มนะ
อันนี้ยิ่งอันตรายอาจจะสร้างความเสียหายแบบเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้คุณชนะคะ ตกใจมากเลยเสียงดังระเบิดบุ้มเลย อันนี้น่ากลัวนะ
เนี่ยสามีกำลังทำกับข้าวอยู่ขณะที่ภรรยาหั่นผักอยู่ใกล้ใกล้
ไม่นานค่ะคุณผู้ชมสักพักนึงนี่นะ
ปรากฏว่าถังแก๊สระเบิดบุ้มขึ้นมาเลยค่ะ
เนี่ยครับภรรยาหั่นผักอยู่กระเจิงสามีก็ไปคนละทางเลยค่ะเนี่ย
โอ้โห ตู้ยงตู้เย็นตู้เตอร์เลยเปิดเปิงไปหมดเลย
เนี่ยครับ วิ่งหนีเอาตัวรอดกันไปนะคะครับ
เพราะดีจริงที่ไม่ถึงกับไฟไหม้บ้านนะคะ
แล้วสองคนก็ถือว่าไม่ได้รับอันตรายถึงชีวิตนะคะ
ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมาช่วงประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ
ผู้ชายในคลิปโพสต์เล่าว่าตอนที่กำลังทำกับข้าวอยู่เนี่ย
ภรรยาได้กลิ่นแก๊สเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนถังใหม่มา
เขาก็เลยอะปิดเตาแล้วกันแล้วพยายามหาที่มาของกลิ่น
มันอาจจะแก๊สรั่วก็ได้แบบนี้ อันนี้ดีนะเขารู้จักสังเกตนะ
ครับก็หาเท่าไหร่ก็หายังไม่เจอนะคะ
ก็เลยอะเปิดเตาแก๊สทำอาหารต่อ
ผ่านไปสิบนาทีได้กลิ่นแก๊สรั่วอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยฮะ อะรอบนี้ตัดสินใจปิดแก๊สดีกว่า
แต่คราวนี้สิ่งที่ตามมากลายเป็นเปลวไฟลูกใหญ่
แล้วแรงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวอะค่ะ โอ้
เอาต้องมาดูนะครับว่าใครเป็นอย่างไรกันบ้าง
คุณสามีนะครับได้รับบาดเจ็บนะ

ถูกไฟลวกที่ใบหน้าเล็กน้อยและแขนขวา
แขนขวานี่ทั้งแถบเลยนะ ก็เห็นภาพเมื่อกี้คือขาดำไหม้แล้วนะบ้าน
หลังคงหลังคาไปหมดคุณชนะ ครับอ้าวแรงระเบิดของแก๊สเนี่ย
สร้างความเสียหายให้กับประตูหน้าต่างนะครับรวมทั้งฝ้าเพดานเรียกได้ว่าเสียหายเกือบทั้งบ้านนะครับ
โอ้ทำให้ตอนนี้บ้านนี้เขาไม่กล้าแล้วนะที่จะใช้แก๊สทำกับข้าวแล้วครับ
กลัวเลยครับเข้าใจได้เลยนะว่ากลัวจริงอะ
ใช่ไหมมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วอะค่ะคุณ ทางเจ้าของบ้านทั้งคู่ก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้เพื่อเตือนภัยค่ะ
บอกว่าครัวบ้านไหนที่เอาถังแก๊สไว้ใต้เคาน์เตอร์แล้วก็มีประตูปิดรอบด้านแบบนี้
ต้องตรวจสอบให้ดี เนาะเรื่องของการรั่วซึมเรื่องของการติดตั้ง นี่ก็ส่วนหนึ่งนะ
หรือว่าการชำรุดอะไรต่างพวกนี้นะคะดูให้ดีแล้วก็ให้หน่วยงานผู้เชี่ยวชาญ
เป็นครัวไทยโล่ง ก็จะได้เห็นชัดเจนอะว่าเออมัน อืมแบบนั้นจะปลอดภัยที่สุด คือแก๊ส
แล้วสุดท้ายระเบิด นะคะโชคดี ที่เคราะห์ดีที่สองคนไม่ถึงกับเสียชีวิตนั่น ใช่ครับ อืม
อันนี้ก็มาเตือนกันขอบคุณคลิปนี้ด้วย
มาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นข่าวดังอีกครั้ง
กรณีที่ดาราวัยรุ่นชื่อดังน้องไว้นวัดนะคะโพสต์ไอจีว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ย
ถูกทำร้ายอยู่กลางถนนราชพฤกษ์เลยนะคุณผู้ชม
เรื่องราวนี้เป็นยังไงเอามาอัปเดตให้ทราบกันหน่อยค่ะ
ใครติดตามอยู่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกออกตกใจนะ
กรณีที่น้องไว้พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ออกมาแถลงข่าว
เรื่องกรณีที่ถูกทำร้ายร่างกายกลางถนน
ล่าสุดเนี่ยมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นส่งคลิปจากหน้าจากหน้ารถเป็นกล้องหน้ารถส่งมาให้ครอบครัวน้องไว้ไว้เป็นหลักฐาน
เป็นจังหวะที่แม่ของน้องไว้ถูกคู่กรณีที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน
เดี๋ยวคงจะมีให้ดูไหมคะ
ถูกคู่กรณีใส่เสื้อสีน้ำเงินตบหน้าเขาอย่างแรง

จากคลิปก็จะเห็นว่า คู่กรณีชายเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยจอดรถขวางด้านหน้า
แล้วก็กำลังทะเลาะกับผู้ชายเสื้อดำ
นี่ไง นะ นี่นี่นี่
ผู้ชายเสื้อดำในคลิปก็คือคุณพ่อของน้องไว้
จนกระทั่งผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยค่ะโกรธจัดวิ่งมาที่รถคันสีขาว

แล้วแม่น้องไว้ก็เข้าไปห้าม
แต่ก็โดนยื้อโดนทึ้งแยกออกจากกันมาแบบนี้
ในช่วงเวลานั้นนะครับพลเมืองดีนะครับคนที่เป็นเจ้าของคลิปหน้ารถเนี่ย
ก็เดินลงมาห้ามนะแต่ถ้าว่าชายเสื้อน้ำเงิน
ก็ดูท่าทีเนี่ยจะไม่ค่อยหยุดโมโหเท่าไหร่
เอามือไปตบตบหน้าแม่ของน้องไว้อย่างแรงนะครับ

เห็นไหมเมื่อสักครู่นะโอ้โหแล้วยังไงต่อรู้ไหมทั้งสองฝ่าย
ก็คงจะแบบพูดคุยกันอยู่พักนึงอะ

แต่ถ้าดูในคลิปแล้วนะเห็นได้ชัดแหละ
แล้วคู่กรณีดูอารมณ์แบบฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดมากนะครับ
ค่ะ พอแล้วพอแล้วเลือดออกแล้วพอแล้ว
คนบางคนผ่านมาให้รักไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่

ทำได้แค่นี้เรื่องเธอกับฉันท่องไว้
อ้าว
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ครอบครัวของน้องไว้นะครับ
ได้นำเสนอคลิปนี้ไปแล้วก็แถลงข่าวไปแล้วด้วย
ส่งมาเลยนะครับคาดว่าจะเป็นคู่กรณีของครอบครัวไว้นั่นแหละ
ส่งมาบอกมาในลักษณะแบบนี้ตามที่เห็นเลยนะฮะ
เหมือนอารมณ์ว่ามาคมคู่อะครับ อ๋อนะคะ
แล้วมีข้อความอีกหลายข้อความที่ไปต่อว่าด่าทอนะคะ
ส่วนคุณพ่อไว้เองก็ให้ข้อมูลด้วยว่าก่อนที่จะแถลงข่าว
ก็มีคนอ้างว่าเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่โทรไปถามบอกว่า
ออกข่าวทำไมนะพ่อเขามีตำแหน่งใหญ่โต
คือเป็นเรื่องที่เหมือนกับถกเถียงกันไปถกเถียงกันมา
ช่วงบ่ายวานนี้ครอบครัวไว้พร้อมกับทนายความ
ก็เลยไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพบังกรวยนะคะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เคยมีเรื่องกันมาก่อน

ส่วนกรณีรถคันสีฟ้าของคู่กรณีที่มีตราโล่สัญลักษณ์คล้ายกับหน่วยราชการเนี่ย
ข้อนี้ก็คือ ทางผู้เสียหายบอกไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้สังเกต
ส่วนทนายความให้ข้อมูลนะคะบอกว่า
คู่กรณีนั้นมีอาวุธก็คือค้อน ทราบข่าวนะคะทราบจากข่าวก็คือว่าอืม
คู่กรณีเนี่ยเคยป่วยมีการรักษาอาการทางจิตมาก่อน
แต่ยังสามารถพูดคุยรู้เรื่องโต้ตอบกันได้
ทีนี้เรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
อยากจะให้ไปดูแลกันหน่อยสำหรับบ้านไหนที่มีคนที่มีอาการป่วยทางจิต
อัปเดตล่าสุดนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีโทรศัพท์ไปสอบถามหนุ่มไว้
ว่าคู่กรณียังไม่ได้ติดต่อมานะส่วนตัวเขาบอกตกใจมาก
รับไม่ได้จริงๆที่คู่กรณีตบหน้าแม่ส่วนอาการของคุณแม่โอ้โหนี่น่าเป็นห่วงพ่อหูยังอื้ออยู่นะครับ
ส่วนทางด้านทนายความส่วนตัวนะครับเผยว่าเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหานักเลยนะ
เพราะคู่กรณีใช้อาวุธตีไปที่ศีรษะแล้วก็คาดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกหมาย

ส่วนนายสุริยันหงวิไลโฆษกศาลยุติธรรมก็บอกว่ากรณีวิวาททำร้ายร่างกายแบบนี้นะคะ

และถ้าหากมีการดำเนินคดีก็จะต้องดำเนินการตามหลักกฎหมายที่เป็นธรรมแน่นอน
อันนี้ก็คือทางโฆษกศาลยุติธรรมบอกเอาไว้

ชาวบ้านเนี่ยเขารวมตัวกันนะครับเขาบอกว่าเขาไม่พอใจนะครับ
ไม่ไหวแล้วครับในพื้นที่ในเรื่องของการจัดการ
เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิดออกมาเนี่ย
บอกว่าจัดการได้ไม่ดีว่าอย่างนั้น
ไปดูสถานการณ์กันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเสียงของชาวบ้านนะครับ

ตำบลพลกรังอายุ ที่เห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชม
หลายคนเนี่ยเขาก็อายุเยอะอยู่นะแต่ก็หลายคนก็รวมตัวกันมาเนี่ย
ห้าสิบคนได้ โอ้ถือป้ายกันมาเลยค่ะ
ใช่ครับที่ตำบลพลกรังนะครับมาประท้วงแล้วครับ
ลักษณะว่ามาประท้วงเรื่องของการทำหน้าที่
นะครับมาประท้วงที่บริเวณด้านหน้าสำนักงาน
องค์การบริหารส่วนตำบลพลกรังเพื่อขับไล่ประหลัด
องค์การบริหารส่วนตำบลคนกลางที่ปฏิบัติหน้าที่แทน
นายกอบตพลกรังนะครับ
ชาวบ้านเนี่ยบอกว่าประหลัดอบตไม่ให้ความร่วมมือในการบริหาร
จัดการการแพร่ระบาดของโควิดไม่แก้ปัญหาความเดือดร้อน
แล้วก็ไม่ควบคุมเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคลำปีสกิน
ทำให้ชาวบ้านอยู่กันลำบาก
ชาวบ้านบอกไม่ไหวแล้วนะทุกวันนี้ไม่ไหวแล้วจริง
มีผู้นำชุมชนก็ดูแลไม่ไหวดูแลไม่ดี

แถมยังมาได้ยินประโยคสุดเจ็บจี๊ดอีก
ประโยคนั้นคืออะไรไปฟังเสียงชาวบ้านไหมคะ
มือเลยค่ะแม้กระทั่งหน่วยงานราชการวัดโรงเรียนโรงพยาบาลนะคะรพสตเขาไม่ให้ความร่วมมือและที่เป็นแรงกดดันของดิฉัน
ที่ให้ดิฉันและชาวบ้านออกมาล่าสุดมีชาวบ้านมากักตัวพูดมาได้ยังไง

อะไรที่ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะคะไม่อยากทำอะไรที่มันเป็นข่าวหรอกค่ะท่านแต่มันเหลืออดเหลือทนจริงๆฟังเสียงชาวบ้านมั่งนะคะ อ้าวเนี่ยครับ ฟังแล้วก็น่าเห็นใจนะ ค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมแล้วก็ตอนนี้นะฮะ
ที่เขาบอกว่าเจ็บปวดมากเลยนะครับ
ก็คือคำพูดตรงนี้ส่วนเรื่องของการไปยื่นหนังสือเนี่ย
ก็คือจะไปยื่นเรื่องนะครับถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
แล้วก็ทางด้านผู้ว่านะครับ
ว่าราชการเนี่ยเขาก็ รับปากนะว่าจะดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ส่วนข้อเรียกร้องที่จะให้ย้ายประหลัดอบตพลกรังภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น
ผู้ว่าขอขอแล้วกันขอเวลาสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนประมาณสักหนึ่งเดือน
เดี๋ยวก็คงจะมีข่าวออกมาให้ได้อัปเดตกันต่อนะครับ
ค่ะนายชนะธรณีทองนายอำเภอเมืองก็บอกว่าเดี๋ยวจะสอบสวนเรื่องนี้ต่อไป
มีแต่เรื่องเข้มข้นเข้มข้นทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเครียดกันแล้วกัน
เพราะยังไงช่วงหน้าช่วงหน้ามาดูกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยมันอะไรยังไงมาแอบกินอะไรตรงนี้ล่ะเนี่ย แล้วทำไมอะ เอ้า โอ้สรุปแล้วจะได้กิน
หรือไม่ได้กินเอ๊ะมันยังไงเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะคุณชิสาคุณต้องระวังให้ดีนะ
ถ้าปล่อยให้คุณลูกอยู่กับคุณพ่อเนี่ย
คุณพ่อเขาอาจจะวางแผนปฏิบัติการลับกับคุณลูก

เอาวะ

ครับ ช็อกโกแลตช็อกโกแลต ช็อกโกแลต

แม่น่าจะห้ามไว้เรื่องของเรื่องไม่ให้ทานช็อกโกแลต

เดี๋ยวมา นั่นไงพ่อมีวัตถุประสงค์ไงต้องเอามาล่อลูกแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวระวังไว้ให้ดีนะพ่อบ้านบ้านไหนเป็นแบบนี้นะ
แต่วันนี้เวลาของเราก็หมดแล้วค่ะคุณผู้ชมลากันไปด้วยภาพน้องหนูที่เต้นเอวพริ้วสุดเลยค่ะ
หมดเวลาแล้วนะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัดปัดปัดปัดปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ดังปัดปัด